ส่วนข้างหลังแล้วนี่ครับมาเจอกันแล้วฮะ
บิ๊กป้อมรักษาการนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
คือหมวกหนึ่งเนี่ยท่านก็เป็นผอของกองอำนวยการน้ำแห่งชาติด้วย
ท่านก็ต้องไปติดตามสถานการณ์น้ำท่วมก็ไปเจอกับอาจารย์ชัดชาติ
ทีนี้มีท่อนหนึ่งนะที่พลเอกประวิทย์ พูดกับอาจารย์ชาติชาติ
พูดว่าอย่างไรฟังพร้อมกันฮะ
ท่านมาฝนหายเลย ฝนหยุดเลยนะฮะ ใช่
ส่วนพลเอกประวิทย์เมื่อสักครู่ก็ชมด้วยนะ
บอกโอ้โชคดีของคนกรทมนะได้ผู้ว่าที่เข้มแข็ง
นี่เป็นจะบอกว่าเป็นวลีแห่งปีก็ได้นะ
ปกติก็นานๆทีครับจะเห็นการชื่นชมผู้ว่ากทม.
แบบนี้จากทางฝั่งรัฐบาล
ก็เป็นการร่วมมือกันของหลายหน่วยงานครับ
ซึ่งอาจารย์ชาติชาติเขาบอกไว้ว่าท่านไม่ได้ทำคนเดียว

นี่คือบรรยากาศการลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำท่วม
ย่านมีนบุรีหนองจอกของพลเอกประวิทย์วงสุวรรณครับ
ในฐานะผู้อำนวยการกองอำนวยการน้ำแห่งชาติ

พลเอกประวิทย์เนี่ยไปดูแนวทางการระบายน้ำที่
ตรงนี้เป็นประตูระบายน้ำคลองแสนแสบช่วงต้นครับ
อาจารย์ชัชชาติก็เล่าให้ฟังก็รายงานให้พลเอกประวิตรฟังว่า
ช่วงที่ผ่านมานะ ฝนตกหนักในพื้นที่กทม.
น้ำในปริมาณมากเลยก็เลยเกิดน้ำท่วม
ตอนนี้อยู่ระหว่างการเร่งระบายน้ำ
แต่มันติดปัญหาคลองประเวทมีน้ำสูงอยู่
ก็ทำให้ไม่สามารถจะระบายลงไปสู่คลองพระขนงได้
หลังจากนี้จะเสนอแผนทำทางด่วนน้ำอย่างที่พี่เบิร์ตบอกไป
ทำทางด่วนน้ำให้การระบายน้ำไม่ต้องไปผ่านบริเวณพระขนง
แต่ออกทะเลเลยพุ่งตรงไปทะเลเลย
อันนั้นใกล้สุด ใช่แล้วครับแล้วก็อาจารย์ชัชชาติบอก
เดี๋ยวจะเร่งเสนอแผนให้ทันในเดือนหน้านะตุลาคม
ขณะที่รักษาการนายกครับบิ๊กป้อมเนี่ยกำชับให้ทางผู้ว่า
เร่งระบายน้ำออกจากชุมชนให้ได้โดยเร็ว

แล้วก็เร่งกู้พื้นที่น้ำท่วมขังโดยเฉพาะบ้านเรือนผู้คนที่
บางบ้านเนี่ยเขาท่วมมาเป็นสัปดาห์แล้วนะ
อยู่กับน้ำมาเป็นสัปดาห์แล้วต้องเร่งดำเนินการหน่อย
ส่วนอาจารย์ชาติชาติก็อธิบายบอกว่าตอนนี้ยังมีปัญหาน้ำหลายคลอง
ยังอยู่ในภาวะวิกฤตครับต้องเร่งระดมเครื่องสูบน้ำ

วันสองวันนี้แหละจะเร่งปิดล้อมหมู่บ้าน
เพื่อสูบน้ำออกจากบริเวณที่ท่วมขังให้เร็วที่สุดเลย
ก่อนกลับเนี่ยบิ๊กป้อม
ก็ไปทักทายประชาชนที่มารอต้อนรับด้วย
บางคนก็ดีใจครับได้เจอบิ๊กป้อม
ไม่รู้โดนขโมยจุ๊บหรือเปล่ารอบนี้เออแต่มีเข้ามาขอกอดกันเหมือนกัน
ไปดูบรรยากาศช่วงนั้นหน่อยฮะ รักนะคะ รักนะคะวันนี้สองดอกรักนะคะ โอเคจ้า
ได้กอดไปนะฮะบิ๊กป้อมก็เท่าที่ดูนะ
เหมือนพลเอกประวิทย์วงสุวรรณนี่จะเป็นขวัญใจผู้สูงอายุเหมือนกัน
มักจะเห็นนี่ผู้เท่าผู้แก่ไปรอต้อนรับกันเยอะเลยนะครับ
หลังจากรักษาการนายกบิ๊กป้อมกลับไปแล้ว
อาจารย์ชัชชาติยังอยู่ต่อฮะ ไปไหนล่ะเนี่ย
สำรวจน้ำท่วมในชุมชนย่านลาดกระบังเออแล้วกับโอ้โหนี่

ท่านยอมรับว่าน้ำท่วมลาดกระบังปีนี้เหนื่อยจ
เหนื่อยกันทุกคนหน่วยงานที่มาช่วยเหลือก็เหนื่อย
ชาวบ้านเจ้าของบ้านเองก็เหนื่อยครับ
เจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยแก้ไขทุกภาคส่วน
เพราะกรทมไม่มีอำนาจในการสั่งเปิดประตูน้ำ
ทำได้แค่รายงานสถานการณ์แล้วก็ขอความร่วมมือ
จากหน่วยงานที่ดูแลส่วนนั้น
โอ้โหนี่บุรุษปรายศนีย์ นะครับ ครับ
ไปทำงานเจอคณะพอดีใช่ไหมเนี่ย โอ้นี่รายงานสถานการณ์น้ำได้ดีเพราะเขาไปหลายที่ เออนี่

แล้วตอนจอดจอดคุยเนี่ยนะผู้ว่าเอ้ยจอดแล้วเดี๋ยวเครื่องจะดับไหม
จะจะดับหรือเปล่า ให้น้ำมันไหลไปสู่ ประตู พระโขนง ส่วนการสำรวจปริมาณน้ำในคลองประเวศ
ก็ยังพบว่าน้ำยังสูงครับคุณผู้ชม
เพราะว่ายังมีฝนตกในพื้นที่แต่ก็มีการติดตั้งเครื่องผลักดันน้ำ
เพื่อเร่งให้น้ำไหลลงคลองพระขนงโดยเร็ว
เพื่อจะสูบออกแม่น้ำเจ้าพระยาให้เร็วที่สุด
ซึ่งเชื่อว่าจะช่วยลดปัญหาน้ำท่วมลาดกระบังได้

ที่อาจารย์ชาติชาติบอกไว้เรื่องทางด่วนน้ำ
ก็คือผันน้ำส่งตรงไปทะเลเลย
ภายในตุลาคมนะเดือนหน้ารอดูกันครับ